เอามาตรวจสอบเรื่องที่แชร์กันสนั่นในโลกโซเชียลกันบ้างนะครับ
บอกว่าสวนน้ำเต้นร่อนเหมาะสมหรือไม่
เพราะมีเด็กผู้หญิงไปเต้นร่อนสายเอวกันอยู่นะ
ทั้งที่สวนน้ำมันเป็นสถานที่สำหรับครอบครัวใช่ไหม
ฉันเห็นภาพแล้วนึกถึงบรรยากาศเหมือนกับพวกงานสงกราน
เวลาสงกรานที่เขาแบบไปเต้นท้ายกระบะอะไรแบบนี้
แล้วก็นุ่งน้อยห่มน้อยอยู่แล้วเพราะคนไปเล่นน้ำ
แต่ทีนี้มันเต้นร่อนกันอยู่ริมสะน้ำด้วยนะครับ

ถานที่ที่ให้ครอบครัวเขาไปเล่นน้ำกันเพราะว่าสวนน้ำสาธารณะเนี่ยเขาก็มีเด็ก
เด็กนะมีเด็กตัวเล็กตัวน้อยเขาไปว่ายน้ำกันในวันหยุด
แล้วเวลาที่ครอบครัวพาลูกไป
แล้วลูกถามแม่แม่นี่พี่เขาทำอะไรกัน

พ่อแม่ก็ตอบไม่ถูกเลยนะครับ
เป็นคลิปจากเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้โพสต์ไว้

มีเด็กผู้หญิงผมสั้นใส่ชุดลักษณะเหมือนชุดว่ายน้ำ
เต้นรอบสระน้ำเช่นเดียวกับเด็กผู้ชาย
ที่ตัดผมคล้ายทรงนักเรียนเต้นอยู่ริมสะน้ำเช่นเดียวกัน
เขาตั้งข้อสังเกตไว้ว่าโอ้ยังเป็นเด็กวัยรุ่น

แล้วพอถึงวันหยุดก็มาเล่นน้ำแบบนี้
แต่ก็มาเต้นยั่วยวนแบบนี้ด้วยนะครับ
คลิปนี้ความยาว หนึ่ง นาที สี่สิบ วินาที
เมื่อถูกแชร์ออกไปโอ้หลายคนแสดงความคิดเห็น
ถึงเรื่องราวว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะครับ
บอกว่าสวนน้ำส่วนใหญ่ก็เป็นสถานที่ที่ครอบครัว
พาลูกไปพักผ่อนหย่อนใจและเล่นน้ำกัน
แต่เมื่อเจอลักษณะนี้ก็ไม่เหมาะสมไม่รู้จะตอบลูกว่ายังไง
ถ้าลูกถามแบบที่คุณอริยาตั้งข้อสังเกตไว้นะฮะ
ซึ่งก็มีผู้แสดงความคิดเห็นว่า
คล้ายที่สวนน้ำข้างตลาดนัดสังกษีเทพารักษ์สมุทรปราการ
เพิ่งจะมีข่าวเด็กตายไปเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ
ทีมข่าวจึงได้ลงพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ

ซึ่งส่วนใหญ่ก็บอกว่าเป็นสวนน้ำในพื้นที่จริง
ปกติแล้วช่วงวันหยุดจะมีเหตุการณ์ตามคลิปให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง
ก็คือมีการเปิดเพลงให้วัยรุ่นมาเต้นตามขอบสระแบบนี้อยู่บ่อยนะครับ
แต่เมื่อก่อนเป็นเพียงสวนน้ำให้ครอบครัวแล้วก็เด็กไปเล่นน้ำกันจริงเท่านั้นนะครับ
ในส่วนตัวเรา

นี้ค่ะ ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นครอบ
ครัวพาลูกพาหลานมานั่งเล่น
พักผ่อนกันนะคะ นี่แหละครับ
จากนั้นผู้สิทธิ์ข่าวก็พยายามโทรศัพท์ติดต่อสวนน้ำดังกล่าวนะครับ

แล้วก็เมื่อวานนี้ในเฟซบุ๊กร้านได้โพสต์ข้อความชี้แจงว่า

นะครับว่าเปลี่ยนน้ำยังไม่เสร็จนะครับ
ขณะที่เฟซบุ๊คของสวนน้ำแห่งนี้ก็มีภาพเด็กและครอบครัวไปเล่นน้ำแต่
ส่วนใหญ่จะเป็นภาพของเด็กวัยรุ่น

ได้มีการโพสต์ไว้เพื่อให้ลูกค้า
ได้ไปเซฟรูปของตัวเองที่ถ่ายไว้ซึ่งจาก

ให้ไม่ครบนะครับโอ้โหดู

การเต้นด้วยนะครับส่วนน้ำแห่ง

ที่มีข่าวว่าเด็กจมน้ำ